ท่านผู้ชมครับคดีของคุณแตงโมนิดาวันนี้มีการแถลงผลชนะสูตรรอบที่สองนะฮะ
ใช่ค่ะทุกคนรอฟังค่ะบ่ายสามโมงนิดนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่รอฟังก็คือเรื่องผลชนสูตรรอบสอง
ว่าถ้าเกิดผลออกมาแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างจากรอบแรกไหม
ใช่ค่ะมันจะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมที่มันชัดเจนมากขึ้นไหม
หรือมันจะนำไปสู่การขยายผลต่อไปมันจะตอบคำถามความค้างคาใจได้ไหม

แต่มันกลายเป็นว่าหลายท่านที่ได้ฟังอะค่ะเขาก็บอกว่าอ้าว อ้าว
บางคนบอกแยกย้ายบางคนบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน

หรือบางคนบอกหรือความจริงมันก็คืออย่างนี้นี่แหละ
คือมันเหมือนเหมือนเดิมแล้วมันก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรที่มันมากไปกว่าเดิมอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าบางอย่างก็ยังตอบไม่ได้

เพราะว่าทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยที่วันนี้แถลงข่าวท่านนี้นะฮะ

ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นี่มี
นะฮะที่มาร่วมฟังการแถลงผลการชนะสูตรรอบสองนะครับ
มีพันธุ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุล
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะ
ที่เป็นผู้ที่ดำเนินการในการผ่าชนสูตรรอบ๒
รอบแรกเนี่ยนิติเวชตำรวจผ่า
มีผู้ช่วยมีรองผอนะฮะสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์วรวีวัยวุฒินะครับ
การแถลงผลการชนะสูตรในรอบที่สองเนี่ย
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษนะครับบอกว่านอกจากแถลงผลแล้วก็ต้องส่งมอบผลชนสูตรให้กับทนายเดชาด้วย ค่ะ
เพื่อให้ไปดำเนินการต่อไป
แล้วก็เปิดเผยว่าการผ่าชนะสูตรรอบที่สอง
เป็นการทำตามข้อเรียกร้อง สิบเอ็ด ข้อที่ญาติของคุณแตงโมเนี่ยสงสัย
แล้วก็ร้องขอมา ซึ่งสามารถเปิดเผยได้บางส่วน
เปิดเผยไม่ได้ทั้งหมดนะฮะเปิดเผยได้บางส่วน
ซึ่งผลการชนะสูตรเนี่ยสิบเอ็ดข้อปมสงสัยจากญาติญาติในบางส่วนเนี่ย
อย่างเช่นที่ศีรษะ จากการผ่าชนะสูตรรอบสอง
ไม่พบบาดแผลนะครับ ใบหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงจากการผ่าครั้งแรก
เพราะเป็นไปตามการเปลี่ยนแปลงหลังการตาย ที่ลำคอผู้ตาย ที่สวมสร้อยอยู่
พอเวลาผ่านไปก็เกิดอาการบวม เมื่อผ่าพิสูจน์แล้ว มันเป็นอย่างนั้นนะฮะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงไม่พบว่าเป็นการถูกรัดคออะไร
ที่ช่วงหน้าอกใต้ลำคอ มีการนำเนื้อเยื่อไปตรวจสอบด้วยนะฮะ
ส่วนบาดแผลที่ขาเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบสองแผล ที่เล็บมือ ตอนศพมาถึง ในรอบที่สองเนี่ย
ทางทีมผ่าชนะสูตรรอบสองบอกว่าตอนศพมาถึงมีการตัดไปตรวจแล้ว
แล้วก็มีการตรวจซ้ำว่ามีการต่อสู้หรือไม่แผ่นหลังไม่มี
บาดแผลนะครับแต่มีการตัดเนื้อเยื่อไปตรวจสอบก็ไม่พบ
ร่องรอยถูกทำร้าย หลอดลมอวัยวเพศ มีการตรวจสอบนำสาร
ตรวจได้บางอย่างตรวจไม่ได้ รวมถึงเสื้อผ้าที่มีการเปลี่ยน
ไปแล้วทำให้มีการแตกต่างกันอยู่ในหลายประเด็นทำให้ไม่
สามารถพิสูจน์ได้ ซึ่งการผ่าพิสูจน์ครั้งที่สองนั้น มันก็
มีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องของสภาพศพที่
เปลี่ยนแปลงไปค่ะส่วนเหตุผลที่ต้องส่งมอบผลให้กับญาติ
ของคุณแตงโม เพราะเป็นผู้ร้องขอ พนักงานสอบสวนไม่ได้
ผู้ร้องขอให้ผ่าชนะสูตรรอบสอง สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เราเนี่ยได้ทำการตรวจพิสูจน์ไปแล้วนะครับมีผลอย่างไร มันจะต้องนำไปให้กับพนักงานสอบสวนหรือทางทนาย เดชากับทางญาตินะครับเพื่อไปวิเคราะห์ต่อว่ามันมีประโยชน์ต่อรูปคดี
เป็นเรื่องที่เรามองว่าก็ไม่ได้มี แตกหักหรือมีรอยบิ่นหรือ
มีรอยใดเลยสิ่งที่ที่เรา ทำการตรวจพิสูจน์ในครั้งที่สอง
แล้วเราสามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่มันมีความ เพิ่มเติม
เข้าไปนะครับก็คือเรื่องของภาพถ่ายในที่เกิดเหตุที่เรามีอยู่ตอนแรกนะครับก็เป็นประโยชน์ต่อการ สรุปของทางเจ้าหน้าที่ได้ด้วยนะครับในเรื่องของผลมันนะครับหรือบาดแผลที่เราบอกว่ามันมี
อยู่ที่ยี่สิบสองบาดแผลเนี่ยก็เป็นเป็นบาดแผลที่เรานับได้ใน
เวลาที่มีการผ่าพิสูจน์ในครั้งที่สอง พันตำรวจเอกทรงศักดิ์
รักศักดิ์สกุลผู้มนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับท่านแถลงวันนี้
นะครับบอกว่าการผ่ารอบสองเนี่ยใช้เวลาผ่ารอบสองเป็นเวลาสี่วัน
นะฮะ โดยแพทย์นิติเวชตำรวจให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก่อนใช้
เวลาตรวจแล้วก็สรุปอีกสิบห้าวัน แล้วยังต้องรอผลการตรวจทาง
แล็บด้วยนะฮะในส่วนที่ต้องส่งไปแล็บต่อโดยข้อสงสัยสิบเอ็ดข้อ
ของคุณแม่คุณแตงโม ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์บอกว่าก็ทำได้
เกือบทั้งหมดแต่อาจมีบางจุดที่ติดเรื่องสภาพศพอาจทำให้
ไม่สามารถตรวจได้ ส่วนรายละเอียดบางอย่าง อาจยังตอบไม่ได้
เพราะเป็นเรื่องในสำนวนคดีซึ่งผลการตรวจสอบจะต้องส่งให้
ญาตินะฮะ เพราะญาติเนี่ยเป็นผู้ร้องขอเข้ามาโดยการตรวจสอบ
ครั้งนี้จะดูว่าครั้งแรกเนี่ยที่ทางนิติเวชตำรวจได้ผ่า
ชนะสูตรทำได้ครบถ้วนหรือไม่ ซึ่งผลปรากฏว่าทุกอย่างค่อน
ข้างสมบูรณ์ค่ะ ท่านผู้ชมฮะเราลองย้อนกลับไปดูการชนะสูตรรอบแรกนะครับ
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์โดยสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่ง
ก็ใช้เวลาในการทยอยตรวจชนะสูตรแล้วก็มีการเปิดเผยผล
ออกมาครั้งแรกก็คือวันที่หนึ่งมีนาคม พบว่าตามที่นิติเวช
ตำรวจบอกนะฮะสาเหตุการเสียชีวิตของคุณตังโมคือขาดอากาศ
หายใจจากการจมน้ำและสำลักน้ำเพราะพบน้ำแล้วก็โครนใน
หลอดลมในปอดในกระเพาะอาหารหูรูดกระเพาะปัสสาวะคลายออก
เพราะอยู่ในน้ำนานทำให้ไม่สามารถตรวจปัสสาวะในกระเพาะ
ปัสสาวะได้ สิบสาม มีนาคมเนี่ยได้ผลตรวจเนื้อเยื่อจากบาดแผล แล้ว สิบ
มีนาคมได้แถลงผลชนะสูตรรอบแรกอย่างละเอียด วันนั้น
คุณแม่ก็ไปฟังด้วย ทนายเดชาก็ไป ซึ่งตำรวจบอกว่าไม่ใช่ค่ะ
มีฟันหักไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกายแผลขนาดใหญ่ตรงต้น
ขาต้นเหตุของบาดแผลเกิดจากของมีคมแต่ยังไม่สามารถระบุ
ได้ว่าเกิดจากอะไร การเน่าเปื่อยบริเวณใบหน้าเป็นเรื่องปกติ
ของกระบวนการเน่าเปื่อยของศพ รอยที่เหมือนฟกช้ำตามตัวเป็น
ภาพที่มีคนถ่ายตอนเพิ่งนำร่างขึ้นมาจากน้ำซึ่งยังไม่ได้
มีการทำความสะอาด ภายหลังทำความสะอาดแล้วพบว่าไม่มีร่อง
รอยฟกช้ำนะฮะ ส่วนการชนะสูตรครั้งที่สองนะครับดำเนินการเมื่อ
มีนาคม โดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม ใช้สถานที่
คือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ในวันนั้นเนี่ยใช้เวลา
ผ่าชนะสูตรอยู่สามชั่วโมงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ นี่
นะฮะแล้วก็คุณเต๊ะสัตวรรษอันนี้ก็เป็นตัวแทนทางฝั่งของคุณ
แม่คุณแตงโมเนี่ยไปร่วมสังเกตการณ์ด้วยแต่ตอนหลังถูกถอดถอน
ไปแล้ว ทนายกิจสนะตอนนั้นยังอยู่ ก็ไปร่วมสังเกตการณ์ด้วยแต่ตอน
หลังคุณแม่บอกไม่ได้ให้ไป นี่นะฮะผลการชนสูตรรอบสองเนี่ยแทบ
ไม่มีอะไรแตกต่างจากรอบแรกถ้าฟังจากที่กระทรวงยุติธรรมแถลง
ในวันนี้ ขณะที่รองผอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ยืนยันสอดคล้อง
กันนะครับว่าการชนะสูตรครั้งที่หนึ่ง มีมาตรฐานดีแล้ว ส่วนการ
ชนะสูตรซ้ำเนี่ยจะเน้นข้อสงสัยเป็นจุด ปมสงสัยเรื่องบาดแผล
ที่ขาที่ต้นขาด้านในขาขวาที่ใหญ่ว่าเกิดจากอะไรกันแน่
เชื่อว่าพนักงานสอบสวนน่าจะดำเนินการเปรียบเทียบบาดแผลกับ
วัตถุที่อาจเป็นต้นเหตุของแผลได้อย่างแน่นอน อ่าทางกระทรวงยุติธรรม นะครับ
แถลงวันนี้บอกว่าก็ต้องรอให้พนักงานสอบสวนเนี่ยไปเปรียบ
เทียบบาดแผลเอา ประเด็นการตรวจแอลกอฮอล์ในร่างของคุณแตงโมแล้ว
เจอ แต่ทำไมตรวจคนในเรือเนี่ยไม่เจอ ก็เนื่องจากแอลกอฮอล์เนี่ยมี
การขับออกทางลมหายใจ ทำให้หากมีการดื่มแล้วแล้วเสียชีวิต
จะยังคงมีแอลกอฮอลหลงเหลืออยู่ส่วนคนที่ไม่ได้เสียชีวิต
ที่อยู่บนเรืออีกห้าคนแอลกอฮอลมันก็เลือนหายไปตามเวลานี่
นะฮะ ประเด็นเรื่องแผ่นอนามัย ที่คุณแตงโมสวมใส่ ไม่มียูเรีย
ซึ่งเป็นองค์ประกอบของปัสสาวะ คือโดยทั่วไปเนี่ยยูเรียเป็น
องค์ประกอบของปัสสาวะที่กระทรวงยุติธรรมแถลงวันนี้บอก
นะฮะ ถ้ามีปนในแผ่นอนามัยก็ตรวจเจอได้ ทีนี้กรณีที่ตรวจ
ไม่เจอแล้วมีคำถามว่าตกลงคุณตังโมไปปัสสาวะท้าย
เรือหรือเปล่าหรือไม่ได้ปัสสาวะหรือยังไม่ได้ปัดไม่ทัน
ปัสสาวะหรืออะไรยังไง กรณีนี้เนี่ยทางกระทรวงยุติธรรมบอก
ว่าเมื่อตรวจไม่เจอมันก็อาจจะเกิดอาจจะอาจจะเกิดได้จากหนึ่ง
ก็คือไม่มีปัสสาวะ สองอาจจะถูกชะล้างจากการถูกแช่
น้ำเป็นเวลานานก็ได้ ค่ะมันก็ฟันทงไม่ได้อยู่ดีว่า
ลงแล้วปัสสาวะหรือไม่ปัสสาวะท้ายเรือ เพราะไม่มี

ยูเรียที่ท่านสงสัยก็คือเป็นองค์ประกอบอันหนึ่งของน้ำ
ปัสสาวะนะครับทีนี้เนี่ยในองค์ประกอบของน้ำปัสสาวะ
มียูเรียปนอยู่หากมีน้ำปัสสาวะอยู่ในแผ่นอนามัย
นะครับซึ่งเป็นแผ่นซึมซับนะครับมีการดูดของเหลว
ไว้ถ้ามีปัสสาวะอยู่ก็จะตรวจเจอ แต่องค์ประกอบที่ตรวจ
ไม่เจอหลายๆอย่างนะครับก็คืออันแรกครับก็คือไม่
มีปัสสาวะอยู่ อันที่สองก็คือ ในเรื่องของแผ่น ซึม
ซับอันนั้นเนี่ยนะครับมีการแช่น้ำมันก็จะทำให้ยูเรีย
นั้นเนี่ยถูก ชะล้างออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
มีหลายองค์ประกอบครับที่ บ่งบอกได้ว่ามีหรือไม่มี
ขณะที่ทนายเดชานะครับบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยก็
คงจะต้องนำผลการผ่าชนะสูตรรอบสอง ไปปรึกษากับทาง
พนักงานสอบสวนของตำรวจว่าผลการผ่าชนะสูตรใน
ครั้งนี้เป็นประโยชน์ในการแจ้งข้อหากับใครเพิ่ม
ได้หรือไม่ หรือว่าเป็นการกระทำโดยเจตนาหรือว่าประมาทของ
ใครหรือไม่นี่นะฮะก็จะให้ตำรวจเนี่ยไปพิจารณาดูรวมถึงนี่
ครับท่านผู้ชมครับ บาดแผล ยี่สิบสอง จุดตามร่างกายคุณแตงโม ว่าจะมี
ประโยชน์ในการแจ้งข้อหากับใครเพิ่มได้บ้างเพราะว่าผลชนะสูตร
รอบสองบอกว่ามีบาดแผลอยู่ยี่สิบสองจุดเนี่ยนะฮะ จากการที่ได้ฟัง
รายงานแบบย่อในวันนี้ทนายเดชาบอกว่า พบว่าการชนะสูตร
ครั้งที่สองส่วนใหญ่ก็ตรงกับครั้งแรกนะครับแต่ต้องไปดูราย
ละเอียดในส่วนที่สำคัญอีกครั้งว่าจะมีอะไรบ้าง
สิ่งที่ได้จากการชันสูตรของ สำนักงานนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยก็
แสดงให้เห็นว่า มาตรฐานการตรวจพิสูจน์ของนิติเวชตำรวจมี
มาตรฐานสากล นะครับและทำไว้อย่างครบถ้วนเรียบร้อยนะครับ
นี่ข้อแรกนะฮะข้อที่สองเนี่ย นะสิ่งที่ เพิ่มเติมก็คือเรื่อง
บาดแผลอันเนี้ยแผลเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆอันเนี้ย อันนี้ก็
เป็นอะไรต่างอาจจะเรียกว่าข้อค้นพบใหม่หรือสิ่งที่พบ
ใหม่อะไรเงี้ยนะนะครับอันนี้อันนี้ก็ก็มีประโยชน์นะแล้วก็ยัง
อีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ต้องไปดูให้ละเอียดนะครับ นะซึ่งก็
อาจจะมีประโยชน์ในการแจ้งข้อหาเพิ่มก็ได้นะเป็นไปได้
แต่เราต้องไปดูให้ละเอียดก่อนนะครับ นี่นะคะทีนี้สรุปก็
คือการชนะสูตรรอบสองผลออกมาไม่ได้แตกต่างจากรอบแรก
การชนะสูตรรอบแรกค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีอยู่แล้ว ผลของรอบ
เนี่ยก็ต้องส่งมอบกลับให้ทางญาติผ่านทนายเดชา เพราะ ครับ
ญาติเป็นคนร้องขอให้มีการชนะสูตรรอบสองก็คือสรุปสั้น
ได้แบบนี้เลยทีนี้ค่ะมาฟังความคิดเห็นจากแพทย์หญิง
คุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเป็น ผู้ที่บางอย่างก็จะเห็นชัด
ไปร่วมสังเกตการณ์ในการชนะสูตรรอบสองนะคะคุณหญิงหมอพรทิพย์
บอกว่าไม่แปลกใจเลยค่ะที่ผลชนะสูตรรอบสองไม่ได้ต่าง
จากรอบแรก แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์บอกว่าก่อนหน้าที่จะ
ชนะสูตรรอบสองอะ ได้คุยกับตำรวจ ได้คุยกับตัวแทนของคุณแม่
พนิดาแม่ของคุณตังโม ว่าไม่อยากให้ชนะสูตรซ้ำ เพราะเชื่อ
ว่าผลการชนะสูตรคงไม่มีอะไรที่แตกต่างกันมาก แต่เนื่อง
ด้วยการสื่อสารที่อาจจะคลาดเคลื่อนกันนะคะ เลยทำให้เกิด ครับ
การชนะสูตรรอบที่สองเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะจำได้นะคะ
พรทิพย์พูดจริงว่าไม่จำเป็นต้องชนะสูตรรอบสองก็ได้
วันนั้นก็ยังให้สัมภาษณ์ในรายการของเราอยู่ ใช่ค่ะทีนี้ค่ะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์ก็บอกว่าพอทำการชนะสูตรรอบที่สองไปแล้วเนี่ย
นะคะในฐานะผู้ร่วมสังเกตการณ์ส่วนตัวนะคะก็เชื่อว่าต้องมี
ผลการชนะสูตรบางอย่างที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีมากขึ้นค่ะ
จริงมันดูได้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ามีความไม่ต่างนะคะกับครั้งที่เอ่อ
ผ่าจากครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลายอย่างที่เราไม่สามารถตรวจได้
ก็บอกแล้วครั้งแรกก็ดี ครั้งหลังพูดอะยังไงมันก็คือครั้งตอนที่ยังไม่ผ่าครั้งที่สองทุกคนก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเหมือนไหม
จริงไหม ค่ะ อ่าจึงไม่ควรที่จะ มาเขาเรียกมาตำหนิกับไอ้สิ่งเหล่านี้ค่ะ
เพราะว่าคุณค่าของการชนสูตรครั้งที่สองยังมีเสมอมาถ้ามีการปรึกษาร่วมกัน
เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาการตรวจครั้งที่สองทำให้เจอหลักฐานสำคัญหลายคดี
ค่ะ นั้นแสดงว่า ครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์กับรูปคดี มากขึ้นเนาะ เอ่อ
ถ้าถามหมอจริงๆแล้วมีแน่นอนค่ะ
นี่นะคะก็น่าจะมีประโยชน์กับรูปคดีมากขึ้น
ส่วนหมอหมูค่ะรองศาสตราจารย์ในแพทย์วิรสักจรัสชัยศรี
ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าจากการฟังผลการชนะสูตรรอบสองเนี่ยนะคะ
มันก็ไม่ได้แตกต่างจากรอบแรกอะค่ะ
แม้วันนี้จะยังไม่ได้ข้อสรุปในเรื่องของบาดแผลที่ขาด้านขวาของคุณตังโม

ต้องทำงานร่วมกับนิติเวศถึงจะสามารถหาคำตอบได้
ว่าบาดแผลตรงนี้ที่คุยกันมาตลอดเลยว่าเกิดจากอะไรเนี่ย
คือต้องทำงานร่วมกันตำรวจกับนิติเวศต้องคุยกัน
ต้องหาคำตอบให้ได้ค่ะว่ามันเกิดจากอะไร
ส่วนร่องรอยบาดแผลที่เจอเพิ่ม ยี่สิบสอง บาดแผลที่ขาเนี่ยนะคะ
จากนี้ไปตำรวจและนิติเวศก็เหมือนกันค่ะ

ให้ทางครอบครัวของคุณแตงโมและให้สังคมสิ้นสงสัยให้ได้นะคะ ถ้าฟังนะครับผมว่ายังไม่ได้มีอะไรข้อมูลเพิ่มเติมที่แตกต่างกันนะครับ
แต่ว่าอาจจะมีรายละเอียดเรื่องของคำว่า ยี่สิบสอง บาดแผลเนี่ยซึ่งเราอาจจะไม่ได้ยินมาตั้งแต่เริ่มต้นวันนี้ก็อาจจะเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ยี่สิบสอง บาดแผลเนี่ยก็คงต้อง ต้องต้องดูอะฮะว่าตกลงมันเป็นบาดแผลอะไรบ้างซึ่งถ้าฟังจากที่แถลงนี่คือเป็นแผลบริเวณขา เราก็อาจจะคิดว่ามันมีบาดแผลบางอย่าง
อย่างท่านเลขาบอกว่าในช่วงวันแรกเนี่ย
เนื่องจากเป็นคนที่ผิวขาวขึ้นมาจะเห็นไม่ชัด
แต่พอมีการผ่านฉีดฟอร์มาลีนอะไรไปแล้วอาจจะเห็นชัดมากขึ้น

แต่การเพิ่มเติมเนี่ยคือโดยปกติโดยการทำงานนะครับ
ทุกบาดแผลเนี่ยไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากอะไรก็ตามเนี่ย
เราต้องสมมติฐานได้ต้องต้องบอกได้ในระดับหนึ่งครับว่า
มันเกิดขึ้นจากวัตถุใด ตรงเนี้ยนะครับที่จะเป็น keyword สำคัญ
ที่จะไปเพิ่มเติมเพราะว่าหนึ่งบาดแผลที่บริเวณขาต้นขา
ด้านขวาขนาดใหญ่เนี่ยก็เป็นตัวสำคัญละ
ตัวย่อยเนี่ยยี่สิบสองบาดแผลเนี่ยที่บริเวณขาเนี่ย
ผมว่ามันน่าจะเป็นตัวช่วยชี้ชัดอะไรบางอย่างเพิ่มเติมได้
นี่นะคะดังนั้นประเด็นสำคัญคือต้องตอบให้ได้ว่าบาดแผลเกิดจากอะไร ครับ
เราก็ไปถามทนายดังอยู่สองคนนะฮะ ค่ะ
เป็นทนายที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องของคดีคุณตังโมนะครับ
อย่างทนายรัชพลสุริสาครนี่เคยไปยื่นเรื่องกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีด้วย
ให้เอาผิดกับคนบนเรือเพิ่มอะไรประมาณอย่างนั้น
ทนายรัชพลนะครับบอกว่าหลังจากที่กระทรวงยุติธรรมแถลงผลผ่าชนะสูตรรอบสอง
ผลการจนสูตรในครั้งนี้ดูแล้วก็ไม่แตกต่างจากครั้งแรกเท่าไหร่
แต่ก็สามารถคลี่คลายประเด็นข้อสงสัยในเรื่องที่ว่า เป็นไปได้หรือไม่
ที่คุณแตงโมจะถูกทำร้ายร่างกายอย่างเช่นถูกตีด้วยขวดวาย
ไม่มีร่องรอยบาดแผล ไม่ได้ถูกทำร้ายจริงๆนะฮะสำหรับจุดที่จะเป็น อืม
ลักษณะขวดวายตี แต่มันมีจุดที่ทนายรัชพลบอกว่าคาใจก็คือ ค่ะ
ผลแล็บจากการตรวจเล็บทั้งสองข้างของคุณตังโม วันนี้ทางกระทรวง
ยุติธรรมไม่ได้แถลงต่อสาธารณะ ว่าในเล็บคุณแตงโมเนี่ย มีเศษ
หน้านี้ทนายรัชพลบอกว่ามีข้อมูลพบว่าคนบนเรือมีร่องรอยบาด
แผลรอยขวน เพราะฉะนั้นประเด็นนี้จึงยังไม่สามารถทำให้ประชาชน
แล้วก็ตัวทนายรัชพลเนี่ยคลายข้อสงสัยได้ว่าเออ บาดแผลต่างของ
คนบนเรือเนี่ยมันเกิดจากอะไร ซึ่งตอนนี้ผลมันอยู่ในซอง แล้วซอง ค่ะ
นั้นเนี่ยก็ส่งไปให้ทนายเดชาเพื่อไปให้คุณแม่คุณแตงโมใน
ฐานะผู้ร้องขอซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสามารถตรวจสอบหรือว่าดู
ได้หรือไม่อย่างไร ทนายรัชพลบอกว่าตอนนี้ก็ต้องรอดูอย่าง
เดี๋ยวก็คือทางตำรวจนะฮะทางพนักงานสอบสวน ว่าจะสรุปสำนวน
คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมอย่างไรแต่ในส่วนตัวทนาย
รัชพลบอกว่าถ้าตำรวจสรุปว่า คุณแตงโมไปปัสสาวะแล้วก็ตก
น้ำแล้วก็เสียชีวิต มันอาจจะมีผลต่อความเชื่อมั่นหรือเปล่า
เพราะนี่เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องไปเค้นหาความจริง
เอาคนผิดที่ทำให้คุณตังโมเนี่ยต้องเสียชีวิตมาลงโทษให้ได้
ไม่เช่นนั้นสังคมอาจจะมองว่าแตงโมต้องตายฟรีหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของประมาทนะครับ พอจะฟันธงได้ว่าเรื่องการทำร้ายร่างกายโดยใช้ขวดไวน์ตีหรือเอ่อใช้กำลังอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่มีนะครับผมแต่ที่ผมติดใจอยู่อันเดียวก็คือเรื่องเล็บนะครับ
วันนี้มีการพูดถึงเรื่องเล็บแต่ว่าก็บอกว่าอยู่ในซอง
แล้วก็ไม่ได้มีการระบุว่ามันผลออกมาเป็นยังไง
นะครับอันนี้คือที่สงสัยอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยในเล็บเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็มีผลได้อยู่อย่างหนึ่งนะครับ
ก็อาจจะมองได้เพราะว่าตอนแรกก็เห็นบอกว่าคนบนเรือก็มีร่องรอยการ ถูกบาดเจ็บ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันอาจจะสอดคล้องกันหรือเปล่า
ตรงนี้อาจจะต้องไปให้ตำรวจเขาขยายผล
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วมันคืออะไร
คือตอนนี้นะครับไม่มีใครที่จะเข้าไปเข้าไปดูในสำนวนได้หรือเข้าไปตรวจสอบได้
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นคดีที่ ถ้ามุมมองในหลายคนเนี่ยนะครับถ้าตำรวจแถลงมานะครับเป็นที่พอใจก็คงจะพอใจ
แต่ว่าถ้าแถลงมาว่าไปฉี่ท้ายเรือเนี่ยก็คงผมว่ามันสั่นสะเทือนต่อความเชื่อมั่นของประชาชนนะครับในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอดูการแถลงอีกทีนึงนะครับว่าตำรวจเขาจะแถลงว่ายังไง
ว่าตกลงแล้วแตงโมตกยังไงไปฉี่ท้ายเรือจริงหรือเปล่า
ตรงนี้อาจจะต้องรอติดตามนะฮะซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับผม
ขณะที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะซึ่งก็ออกมาให้ความเห็นคดีคุณตังโมอยู่อย่างต่อเนื่อง
ทนายรณรงค์บอกว่าที่กระทรวงยุติธรรมผ่าชนะสูตรรอบสองเนี่ยแล้วก็แถลงผลในวันนี้
ในรายละเอียดคงไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้คือถ้าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยก็ต้องอธิบายมาว่าบาดแผลต่างเนี่ย
มันเกิดจากอะไรนะเพราะว่าที่แถลงเนี่ยไม่สามารถตอบอะไรได้เลย
แล้วก็มองว่าการแถลงผลชนสูตรรอบสองมันไม่ควรจะมีอะไรที่ซับซ้อนขนาดนี้
ไม่เคยเห็นการแถลงครั้งไหนของกระทรวงยุติธรรมไม่ชัดเจนเท่าครั้งนี้มาก่อน
อยากจะให้ความยุติธรรมกับคดีนี้ เกิด ขึ้นได้จริงเนี่ย จะเป็นไปได้ หรือไม่ แต่ นะ กระทรวงยุติธรรมเองก็ต้
แล้วคุณแม่น้องแตงโมเนี่ย อาจจะไม่ติดใจเรื่องการตายของลูก
แต่สังคมเนี่ยติดใจอันนี้ทนายรณรงค์บอกนะฮะ บอกว่าสังคมเนี่ยคงจะไม่ยอมรับคำแถลงอย่างแน่นอน
ถ้าเกิดไม่กระจ่าง ถ้าไม่ใช่การฆาตกรรมเนี่ยแล้วมันจะเกิดจากอะไร
ก็ต้องบอกให้ชัดเจนว่าคุณตังโมเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรต้องบอกให้ได้
ไปทำกันเงียบๆถึงชั้นอัยการถึงชั้นศาล มันเป็นสิ่งที่สังคม ไทยในปัจจุบัน
ซึ่งคนสนใจคดีความกันเยอะเนี่ย ต้องยอมรับหรือเปล่า
และแน่นอนครับว่าส่วนหนึ่งต้องยอมรับนะญาติเขาคุณแม่เนี่ย
เขาไม่เขาไม่ติดใจ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็ยังแปลกใจ
คือถ้าแม่ไม่ติดใจอะแม่เอามาผ่ารอบสองทำไม
แม่ก็ให้ตำรวจสรุปสำนวนไปเลยคือครั้งนี้นะ
อันหนึ่งที่กระทรวงยุติธรรมพูดชัดเลยคือ ตามที่
ญาติผู้เสียหายทางนิตินัยอะคือคุณแม่เนี่ยร้องขอมา
คือถ้าแม่ไม่ร้องขอเนี่ยกระทรวงก็ไม่ยุ่ง
แต่จุดหนึ่งเมื่อยุ่งแล้วเนี่ยยุ่งได้แค่ไหนยังไงมั่ง
ผมเข้าใจว่ามันเป็นสิทธิ์ของทางครอบครัวที่ไม่ประสงค์จะเปิดเผยข้อมูล
แต่นะ กระทรวงยุติธรรมเองก็ต้องแถลงจุดนี้ว่าที่วันนี้กระทรวงพูดไม่ได้
เพราะครอบครัวไม่อยากให้พูดไม่ใช่ไม่ไม่พูดโดยไม่มีเหตุผล
ถามคุณผู้ชมไปด้วยก็ได้นะคะว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง
กับผลการชนสูตรรอบสองของคุณตังโมนิดา
เพราะว่าคุณผู้ชมก็ตามข่าวนี้กันมาเดือนกว่า
อยากจะรู้รายละเอียดอยากจะรู้คำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโม
ทีมข่าวของเราไปถามเพื่อนสนิทคนสนิทคนใกล้ชิดของคุณแตงโมนิดา

บอกว่าก็เข้าใจกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการชนะสูตรพลิกศพ
แต่สิ่งที่อยากฟังมากที่สุดก็คืออยากฟังบทสรุป
บทสรุปและคำตอบที่สังคมสงสัยต้องตอบให้ได้ทุกประเด็นมันต้องชัดนะ
ว่าบทสรุปของเหตุการณ์นี้มันคืออะไร
นี่คือคุณแต๊งพงศกรนะคะคนใกล้ชิดของคุณแตงโมนะคะ
คุณแต๊งบอกว่าเอาจริงนะไม่ได้สงสัยผลชนสูตรของคุณแตงโมรอบที่สองนะ
เพราะก็พอจะรู้แนวทางการชนะสูตรตามหลักของนิติวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
แต่สิ่งที่คุณแต๊งเขาสงสัยและเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนที่ตามเรื่องนี้มา

ครับ คือข้อสรุปในสำนวนคดีค่ะสรุปแล้วมันเป็นยังไงคะ
ต้องตอบข้อสงสัยให้มันกระจ่างต้องไม่เอ็นเอียงไปเข้าข้างคนผิด

ก็บอกว่าเคารพผลการชนะสูตรของเจ้าหน้าที่
และเคารพการสรุปสำนวนคดีในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น
แต่สิ่งที่ต้องการคือต้องการความยุติธรรมอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างนะคะให้ประชาชนได้เห็นน่ะ
ถึงกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยฟังเสียงคุณฮิปโปนะคะ มันได้เห็นกระบวนการทุกๆอย่างในการทำงาน เห็นขั้นตอนการเออถ้าเราตรงนี้ไม่ได้เราต้องไปเรียกร้องตรงไหนต่อหรือเราต้องสู้ตรงไหนต่ออันเนี้ยพี่ว่ามันคือสิ่งสำคัญที่ที่ว่า
หลาย ๆ คนอยากจะเออจะได้รู้ด้วยอะความจริงมันอาจจะเป็นอย่างที่คุณตำรวจพูดก็ได้ หรืออาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณตำรวจพูดได้ มันก็อยู่ที่ว่าการสืบคดีต่อไป ซึ่งเหมือนถ้าพี่จำไม่ผิดเหมือนตอนนี้เหมือนทาง S ดี เอส ไอ ก็เริ่มมามีส่วนร่วมมากขึ้น
เราก็ยังคงเชื่อฝีมือของกระบวนการยุติธรรม
หวังว่ายังคงมีความยุติธรรม ให้ให้ประชาชน
คุณหนิงปณิตาค่ะก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี
บอกว่าตอนนี้ต้องการให้ทุกคนจับตาการคลี่คลายคดีอย่างต่อเนื่อง

เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ต้องมีคำตอบที่มันคลายข้อสงสัยได้ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยหนิงก็ถือว่า คดีเนี่ย
ก็น่าจะเป็นคดีหนึ่งที่ที่ทำให้มันเปลี่ยนแปลงอะไร
ในหลายอย่างในระบบอะไรหลายอย่าง
ให้มันให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ
ซึ่งก็ถึงวันนี้พวกเราก็รอ
รอเวลาก็อย่าเพิ่งไปตัดสิน
ว่าว่าเจ้าหน้าที่ไม่ทำงานหรือว่าอะไร
ก็รอรอก่อนว่าเขาจะออกมาพูดว่าอะไร
แล้วเราจะตัดสินใจว่าเฮ้ยมันยังไงก็ว่ากันอีกทีนึง
คือด้วยความที่หลายคนก็รอคอย
การแถลงผลการชนะสูตรรอบสองอะนะคะ
เพราะว่าอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโม
หวังว่าจะมีการคลี่คลายคดีมีคำตอบเร็วนี้

เพราะคนก็ยังตั้งคำถาม
ถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
คนก็ยังตั้งคำถามหลายอย่างที่มันยังไม่สิ้นสงสัย
มีคนไปโพสต์อะไรต่างเนี่ยนะคะเขาวาดเป็นภาพ

เนี่ยค่ะหลายโพสต์เลยอะที่ตั้งคำถามกลับไปที่เจ้าหน้าที่นะคะ
แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับคุณตังโมเนี่ย
ตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงปัจจุบันเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์

คือผมเชื่อว่าตำรวจก็คงทำงานนั่นแหละใช่ไหมฮะ
เพราะว่ามีทั้งการจำลองเหตุการณ์การเรียกบุคคลบนเรือมาสอบก็ตั้งหลายรอบ

พยงพยานหลักฐานต่างที่พยายามหาเพียงแต่ว่าในช่วงหลัง
ตำรวจอาจจะไม่ได้ออกมาแถลงมากนัก

ใช่ค่ะในทุกประเด็นที่สังคมสงสัยและรอคอยมานานนะคะ หนึ่งสองสามสี่

ทำไมเป็นแบบนั้นทำไมเป็นแบบนี้ทำไมคนนี้ถูกแจ้งข้อหาแบบนั้น
เดี๋ยวตำรวจคงจะสรุปคดีแล้วก็แถลงให้ทราบ
ตามข่าวบอกว่าจะภายในสิ้นเดือนเมษาใช่ไหม
ใช่เห็นทนายเดชาเคยพูดว่าสิ้นเดือนมีนาแต่ไม่ใช่ละน่าจะสิ้นเดือนเมษา

ล่าสุดทนายเดชาวันนี้บอกนะฮะ
คือเรื่องการสรุปคดีเนี่ยก็คงจะเหมือนเมื่อวานภายในสิ้นเดือนเมษายน
แต่ในอีกเจ็ดวันภายในอีกเจ็ดวันนะฮะจะมีออกหมายจับเพิ่มนะครับ
สำหรับคนบนเรือสปีดโบ๊ทลำนั้นนี่ทนายเดชาบอกกับผู้สื่อข่าวของเราครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินนะฮะ ท่าน
นายเดชาบอกว่าเรื่องการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับบุคคลบนเรือเพิ่มเติม
ก็อย่างที่ทราบห้าคนบนเรือตอนนี้มีแค่สองคนนะฮะ

คือปอเจ้าของเรือกับโรเบิร์ตคนขับเรือในช่วงเวลาเกิดเหตุที่ถูกแจ้งข้อหาประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็เรื่องของใบอนุญาตขับเรือ
แต่ทนายเดชาบอกว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยมีข่าวเอาตรงเมื่อวานก่อน
เมื่อวานที่มีข่าวว่าตำรวจเนี่ย ไม่ได้ไปขออนุมัติศาลออกหมายจับใครในเรือ
ตรงนี้เนี่ย ทนายเดชาบอกว่าที่มีข่าวออกไปเนี่ย
เพราะเชื่อว่าหากตำรวจจะทำอะไรเนี่ยต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้รอบครอบก่อน
เหมือนกับว่าเป็นกระแสข่าวอะค่ะว่าตำรวจนำหลักฐานไปยื่นต่อสาร
เพื่อขออนุมัติศาลให้ออกหมายจับ
แต่หลักฐานมันยังไม่ชัดมันยังไม่แน่นทางศาลก็เลยตีกลับมา
บอกว่าเดี๋ยวต้องไปขอใหม่อะไรอย่างนี้
ซึ่งทนายเดชาบอกโอ้โหไม่มีเลย
คือไม่ใช่ว่าไปขอแล้วต้องยังไม่ต้องกลับมาแล้วว่ารอขอใหม่

แต่ทนายเดชาบอกว่ากับผมนี่แหละแน่นอน
ขอยืนยันเลยว่าภายในเจ็ดวันข้างหน้านี้
ในข้อหาให้การเท็จและร่วมกันทำลายหลักฐาน

ว่าจะมีสองคนถูกข้อหานี้นี่แหละ
เพียงแต่ว่าทนายเดชาบอกว่าเมื่อวานยังไม่ได้มีการขอหมายจับ

ซึ่งตรงนี้สามารถยืนยันได้
เพราะทนายเดชาบอกว่าก็ตัวผมเนี่ยเป็นทนายในคดี
ทราบข้อมูลทั้งหมดแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้มากกว่านี้
ไม่กี่วันแล้วไม่น่าจะเกินเจ็ดวันนะผมว่าก็น่าจะรู้แล้วใครได้รับเป็นผู้โชคดีนะ อ่านี่บอกกับ
คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราไว้นะฮะทนายเดชายังย้ำถึงบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมดาราสาวชื่อดัง
บอกว่ามีการตั้งข้อสังเกตไปถึงเรื่องคดีแล้วก็ไปเผยแพร่เฟคนิวส์กันเนี่ย
ขณะนี้ตำรวจ มีการรวบรวมพยานหลักฐานที่เป็นหลักฐานเท็จทั้งหมด
พบว่ามีคลิปหลักฐานปลอมที่เผยแพร่ในสื่อโซเชียลกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คลิป แล้วก็มีสื่อหลักนะที่เอาคลิปปลอมมาเผยแพร่อีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คลิป
ซึ่งคนที่ทำแล้วก็คนที่เผยแพร่ทั้งหมดเตรียมถูกดำเนินคดีได้เลยทนายเดชาบอก
เพราะว่าหลักฐานพวกนี้เนี่ยทำให้สังคมวุ่นวายตำรวจก็เลยจะแจ้งข้อหาอย่างแน่นอน ค่ะ
คนที่ทำ fake news ทั้งหลายเนี่ยไม่รอดผมบอกแค่นี้ แต่ว่าไม่ใช่ตำรวจเขาดำเนินคดีนะมีคนที่เขาเสียหายดำเนินคดี ที่เขาแจ้งให้ผมทราบมาเยอะแยะเลยเยอะมากเลยรับรองไม่ผิดหวังครับพวกหิวแสงเนี่ย โอ้โหเยอะมันเป็นร้อยๆคดี รวมได้แค่ไหนแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทนายเดชาบอกว่าจะเป็นลักษณะ

ดำเนินคดีแบบปรามก่อนหวังให้หยุดพฤติกรรม
แต่หากไม่หยุดจะดำเนินคดีแบบคือเอาแบบไม่เน้นเรียกค่าเสียหาย
เรียกเงินเรียกทองอะแต่จะเน้นถึงขั้นให้ศาลเนี่ย
สั่งให้ติดคุกเพื่อเป็นบทเรียนไปเลย
คุณแม่แกก็แค่ปรามแต่ถ้ายังไม่หยุดอะไรก็อาจจะเอา
แต่คงไม่เรียกเงินนะ ให้ไปอยู่ในเรือนจำพักผ่อน

ลองลองดูก็เดี๋ยวถ้าถ้าพูดไม่รู้เรื่อง
ก็จะให้ไปอยู่ในเรือนจำจะได้พักผ่อน

ที่คุณผู้ชมก็ถามถึงอยู่เหมือนกัน
ว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เงียบไป
ในเรื่องราวคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมทนายตั้มค่ะ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะ วันนี้ทนายตั้มคุยกับเรานะคะเดี๋ยวทนายตั้มจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงเงียบไป เงียบไปเรื่องของคดีคุณตังโมแต่ทนายตั้มเนี่ยพูดถึงกร ครับ อ่า ครับ
ณีของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่คุณอัจฉริยะบอกว่าเดี๋ยวหนึ่งเมษายนให้ติดตามนะ
เขาจะออกมาบอกว่าคุณแตงโมตายเพราะอะไร

เขาจะออกมาบอกว่าทำไมคดีนี้ถึงปิดไม่ได้สักที

ทั้งที่เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน

ทนายตั้มบอกว่าหลักฐานที่คุณอัจฉริยะบอกเนี่ยนะ
ว่าจะเอาไปให้กับตำรวจกองปราบเนี่ย
คงไม่ใช่หลักฐานใหม่อะไรมั้ง

ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด

สเต้มงคลกิจเขาก็รวบรวมไปตั้งเยอะ อืม

ทนายรัชพลศิริสาครก็รวบรวมไว้ตั้งเยอะ ครับ

ทนายตั้มเองก็รวบรวมกันไว้ตั้งเยอะ

มันก็ไม่น่าจะมีอะไรใหม่ไปกว่านี้แล้วนะ

เอาจริงก็เห็นด้วยนะว่าจริงแล้ว
ควรจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม

มันก็ซ้ำซ้อนเพราะว่าทนายรัชพล

ทนายรัชพลเนี่ยเขาตามคดีนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับ
เขาก็ได้มีการไปแจ้งข้อหากับทาง

แล้วคนที่ทำลายพยานหลักฐานแล้ว

คิดว่าคงไม่ใช่หลักฐานใหม่แต่ว่าน่าจะเป็นหลักฐานที่สื่อ
หรือว่าชาวโซเชียลเนี่ย

มีการปรับแสงเพื่อให้มันชัดขึ้น

แต่ถ้าเราผิดเขาก็ต้องส่งฟ้องศาล
แล้วทำไมช่วงนี้ทนายตั้มดูเงียบไปล่ะคะเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
ค่ะทนายตั้มบอกว่าเหตุผลมันมีอยู่สองอย่างหนึ่งรอดูการทำงานของตำรวจค่ะ
ว่าหลักฐานที่ยื่นไปก่อนหน้านี้จะสามารถเอาผิดใครได้บ้าง
และจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาคนบนเรือเพิ่มหรือเปล่าครับ
สองค่ะทนายตั้มบอกว่าเกรงใจทนายเดชา อ๋อเหรอฮะ
เกรงใจการทำงานของทนายเดชาทนายความของคุณแม่อืม
เพราะว่ายอมรับว่าตอนนี้มีความเห็นที่ไม่ตรงกันกับทนายเดชาครับ
แต่ไม่อยากจะไปก้าวไก่การทำงานของทนายค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ถึงขั้นมีเรื่องราวฟ้องลงฟ้องร้องกัน ใช่
ก็เลยของเงียบไปเลยดีกว่า แต่ก็เคลียร์กันเรียบร้อย
จับมือกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ก็เลยอ้าว
ทนายตั้มก็เลยก็ปล่อยให้พี่เดชาทำงานไปดีกว่า
ครับเรื่องที่ว่าจะรับคดีของคุณตังโมเป็นคดีพิเศษหรือไม่
จะเข้าสู่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือไม่เนี่ยนะครับ วันนี้นะฮะ
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ นายไตรยฤทธิ์ เตมหิวงศ์นะครับ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี บอกว่าไอ้ข้อต่างๆที่ต้อง
พิจารณาเนี่ยมันก็มีอยู่ห้าข้อด้วยกันนะ ขณะนี้ ยังไม่ได้มีการ
รับเป็นคดีพิเศษนะครับเป็นเพียงแค่การตั้งเลขสืบสวนขึ้น
มา ถ้าเกิดว่าจะเป็นคดีพิเศษจริงเนี่ยจะต้องมีคณะ
กรรมการมาพูดคุยมาประชุมมาพิจารณากันก่อน ว่าเข้าหลักเกณฑ์
คดีเป็นคดีพิเศษนะครับ จะมีห้าเงื่อนไขดังนี้นะฮะท่าน
ผู้ชมครับ หนึ่งคือคดีนั้นต้องเป็นคดีที่มีความซับซ้อนต้อง
รวบรวมหลักฐานจำนวนมาก สองต้องเป็นคดีที่เป็นที่สนใจของ
สังคมสามต้องเป็นคดีที่กระทบต่อความมั่นคงแล้วก็เศรษฐกิจ

ข้อใดข้อหนึ่งในห้าข้อแบบนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยในการเข้าสู่กระบวนการพิจารณาว่าจะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่เนี่ย
ก็จะต้องไปมีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ยี่สิบสอง คน ซึ่งตามตำแหน่งเนี่ยจะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ถ้าตามตำแหน่งก็คือนายกเป็นประธาน แต่ตอนนี้พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกเนี่ยมอบหมายให้นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมแทน
เพราะฉะนั้นคณะกรรมการชุดนี้ก็จะมีอาจารย์วิศนุเป็นประธาน แล้วจะต้องมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นรองประธานนะครับ
คณะกรรมการชุดนี้มีปลัดกระทรวงยุติธรรมแล้วก็กระทรวงสำคัญอีกห้ากระทรวง มีผบตรมีอัยการสูงสุดมีเลขากิษฎีกามีนายกสภาทนายความ
แล้วก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่ครม.แต่งตั้งอีกเก้าคน รวมถึงอธิบดีแล้วก็เลขาของกรมสอบสวนคดีพิเศษด้วย
ซึ่ง อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ บอกกับเราว่าตอนนี้คดียังอยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจนะฮะ หากตำรวจสรุปสำนวนคดีส่งฟ้องไปอัยการก่อน
รับเรื่องมาพิจารณาถ้าตามระบบราชการก็คือเอามาพิจารณาก็จะมีการตั้งเลข
ตั้งเลขที่ในการรับเรื่องเอาไว้สืบสวนแต่ยังไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษ
ถามว่าแล้วขั้นตอนต่างเนี่ยน่าจะรู้เมื่อไหร่ว่าจะรับหรือไม่รับ
ท่านบอกว่าก็ขั้นตอนการสืบสวนรวบรวมข้อมูลว่ามันเข้าห้าข้อไม่ห้าข้ออย่างไรเนี่ย
คงใช้เวลาอีกสักประมาณหนึ่งเดือน
ตอนนี้ยังไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษนะฮะ นี่นะคะ
ก็สรุปความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะคะสำหรับกรณีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดา
ล่าสุดในวันนี้เลยเท่าที่มีข้อมูลทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าหลายคนตามกันมาอยากจะรู้นะคะ